และเปิดช่องโอกาสหากินกันสูง ฮะ
ในเมื่อหน่วยงานราชการส่วนใหญ่มีปัญหาคือสปกที่ดินกรมป่าไม้กรมอุทยาน
ปัญหาเรื่องแนวเขตไอ้คนยากคนจนเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอก
แต่มันมีปัญหาคือคนรวย
ที่ไปบุกลุกพื้นที่ป่า เช่นอุทยานสิรินาถสนามกอล์ฟสนามอะไรเนี่ย
เข้าไปในป่า ก็ไปทำแนวใหม่ไง

ก็จะมาใช้เข้าประชุมคอรมอ.
ปัญหาคือว่าไอ้พื้นที่วังน้ำเขียวเนี่ยไปทับซ้อนสอบประกอบเนี่ยห้าหมื่นแปดพันไร่
ไอ้ส่วนนี้คนยากคนจนเนี่ยเขาทำกินอยู่
แต่ที่จับกลุ่มเนี่ยมันบวมไปแปดพันไร่

แล้วไปแอบออกเรียกสลห้ากอ
ไอ้เนี่ยถ้าไปทำวันแมพกันออกไปเนี่ย

เขาเขาจะเสกให้เป็นสอปกรได้ไหม
สมมุติว่าอยู่นอกเขตสปกร
แต่ว่าทำไปทำมามันไปอยู่ในเขตสอปกร
เหมือนที่สปกจังหวัด นครราชสีมา

เขาเรียกลักหลับนะทำไปเรื่อยเปื่อยไงล่ะ
หนึ่งไม่มีเขตประกาศเขตปฏิรูปไอ้ปฏิรูปเนี่ยมันประกาศสามป่าที่ป่าเนี้ย
มันไม่มีเขาแก่งดินสอเขาสะโตนเขาแก่งเตี้ยนเนี่ย
ไม่ใช่เป็นป่าไม่ใช่เป็นสอบประกอบ
อันนี้เป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติเต็มๆแต่ไปบวม แปดพัน ไร่ไปออกหลักฐาน
ไอ้แปดสิบเอ็ดคดีเนี่ยที่จับเนี่ยหมอกองเต้ก็อยู่ในเนี้ยสมัยนั้นผมจับไว้อยู่ในเนี้ย
ตอนนี้ก็ไปแอบออกสสรห้ากที่จะไปยื่นในอายการในการสั่งไม่ฟ้อง
ก็แจ้งจับดำเนินคดีปฏิรูปที่รูปที่ดินคือการจะยกเลิกอุทยานแห่งชาติเป็นเรื่องใหญ่
เพราะไม่มีมาตราสี่สิบสี่แล้วต้องไปแก้กิจการนำเข้า
ตอนนี้เขาแค่เสนอนำเข้าคอลโม อ๋อ

นำเข้าคอรมอเห็นชอบมันต้องไปแก้ไขพื้นที่ได้ไม่ได้
ต้องไปถกกันในครมผมว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
ฉะนั้นไอ้แปดสิบแปดกามองเต้กับอะไรกับสิบกว่าแห่งที่

ไม่ได้ผลจากไม่ได้ประโยชน์ว่างั้นเถอะไม่ได้อานิสงส์ว่างั้นเถอะ
ทำไม่ได้หรอกฮะไอ้แปดพันไร่บวมคุณไปออกอยู่บ้านคุณ
ไปแอบออกไม่มีกฎหมายรองรับไปทำได้ไง
เขาก็แจ้งดำเนินคดีสปก.หมดแล้วชุดนี้ ฮะ ฮะ
ทีนี้ วันก่อนเนี่ย ท่านดำรงให้สัมภาษณ์ไว้ชัดเจนเลยว่า
เรื่องของแปดสิบแปดกามองเต้
จะต้องถูกลื้อถอนให้ไปปะปรักใกล้
ปักป้ายรื้อถอนปักป้ายสองครั้งถ้าไม่รื้อถอน

แล้วก็แจ้งบินค่ารื้อถอนถ้ากรมไม่ทำ
ก็จะขัดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นปฏิบัติหน้าที่
อ่าแล้วมาจนถึงวันนี้เนี่ยมันมันเป็นยังไงครับถึงเงียบกริบ
คืออย่างนี้ผมให้บรรยายให้ประชาชนรวมฟังนิดหนึ่ง
คือเวลาไปจับกลุ่มเนี่ยกรมยานไปจับกลุ่มปั๊บเนี่ย

ครั้งละสี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันก็เก้าสิบวัน

ปรากฏลายเนี่ยเขาอุทธรณ์ทุกรายอุทธรณ์หมด
ทางอุทยานยืนยันจะต้องลื้อถอนตามมาตรา
เขาก็ไปยื่นสารปกครองแต่ถ้าไม่ยื่นจบเลยนะ
ถ้ามายื่นปั๊บเนี่ยกรมปั๊บกรมคัดค้านปั๊บ
ภายในเก้าสิบวันคนต้องลื้อถอนตามกฎหมายไม่ไปไปไหน

อันนี้ไปยื่นฟ้องสารปกครองก็ต้องให้เวลาสารปกครองจริงจะลื้อก็ได้
แต่ ว่าเราให้โอกาสศาลปกครองแต่ที่ผ่านมาสามสิบเจ็ดคดีศาลปกครองเนี่ย อ๋อ
ไม่เคยคุ้มครองสักคดีหนึ่งเลยในอุทยานเพราะไม่มีกฎหมายอะไรที่จะมาคุ้มครองได้มันง่ายจริง อ๋อฉะนั้

คุ้มครองก็ต้องให้เวลาอีกเป็นปีสองปี
ฉะนั้นที่เงียบไปเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไปร้องศาลปกครอง

จึงต้องให้เวลาให้สารปกครองพิจารณา

จะกี่วันกี่เดือนกี่ปีไม่รู้
ก็ขึ้นอยู่สารปกครอง

ฉะนั้นประเด็นนี้สองเรื่องสองเรื่องใหญ่คือ
เพราะมันชัดเจนว่าที่ดินสอปกร ถูกไหมครับ
คือถ้าเขาทำได้นะสมมุตินะสอบประกอบราชการไปออกให้นะ
เขาไปยื่นสารปกครองสารปกครองก็ต้องคุ้มครองเขาอีก

อืมอืมอืม
เป็นที่สอบประกอบแต่วันนี้เราชี้แจงไปหมดแล้ว
แล้วได้ดำเนินคดีเจ้าที่สอบประกอบไปหมดแล้ว
อืมอืมฉะนั้น วังน้ำเขียวเนี่ย
ที่เขาอ้างกันนักกันหนาว่า มันไม่ใช่คนลุกป่าหรอก
เขตป่าไปไปทำเขตลุกคนยังไงก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้ว

คืออย่างนี้มันมีสองประเภท
คือคนยากคนจนเขาทำกินเขามีโครงการคอทชห้าหมื่นแปดพันไร่เนี่ย ฮะ
ที่สปกรไปประกาศทับอุทยาน
คือปฏิรูปที่ดินประกาศปีสองหนึ่งประกาศควบคุมใช้เขตพื้นที่
อำเภอเนี่ยคุมไม่หมดแต่อุทยานประกาศปี
สี่ ปีสองเจ็ดสปกไปประกาศมีพระราชกิจการปฏิรูปที่ดินทั่วประเทศไปทับ
แล้วไม่ได้ยกเลิกอุทยานมันก็คาเรงคาสางห้าหมื่นแปดพันไร่
ไอ้พวกนี้คนจนทำกินอยู่ทุกวันนี้เราไม่ได้จับเลย
ทำกินอยู่สามารถเข้าโครงการคอตชได้ตรงนี้
แต่ที่มันมีปัญหาคือไอ้แปดพันไร่ที่จับรีสอร์ทที่ผมจับสมัยนั้นมันบวม
นี่ไงล่ะ มันไม่อยู่ในพื้นที่ปฏิรูปที่ดินแต่ปฏิรูปที่ดินแปลใช้อำนาจแอบไปทำสรห้าก.
เดินสำรวจและออกสปกสี่สี่ศูนย์หนึ่ง นี่มันเกิดจากปัญหาเจ้าที่ของรัฐทำตรงนี้ อืม ฮะ
เขาทำงานอะไรเป็นเป็นแนวเดียวกันไหม
คืออย่างนี้ปฏิรูปที่ดินมันไม่มีกฎหมายบังคับ
ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เกินร้อยไร่ขึ้นไปต้องเอามาแจ้งภายในเก้าสิบวัน
ตอนนั้นนะคอสชก็ไม่เอา
ตอนหลังก็ไปยึดคืนที่ผมบอกให้ยึดคืน
วันนี้มันเปลี่ยนมือไปสิบล้านสิบล้านกว่าไร่
เอาไปจากกรมป่าไม้สามสิบกว่าล้านไร่มันเปลี่ยนมือไปสิบกว่าล้านไร่
ก็ไปเอาคืนที่ยักษ์มาได้สองสามแสนไร่ก็เลิกลา
เพราะปฏิรูปที่ดินเนี่ยมันเอาคืนง่ายเพราะชื่อมันติดอยู่ในหลักฐานสอบประกอบ
สี่สี่ศูนย์หนึ่ง เราก็เรียกชาวบ้านมาคุณขายให้ใครขายไปยี่สิบไร่

ต่างเนี่ยไปทำหอพักอพาร์ทเมนต์ทั้งหลาย
อันนี้ต้องยึดคืน

เป็นสอบประกอบแล้วให้เขาเช่าที่มันเลยไปแล้วแต่เจ้าของเดิมที่ได้สอบประกอบ
ไม่มีสิทธิ์ไปเก็บค่าเช่าแล้ว ค่าเช่าจะตกเป็นของแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ยแก้ไปอย่างนี้ แต่ต้องตั้งกรรมการสอบ อืม อืม
เจ้าหน้าที่สปกยุคนั้นใครเป็น ปฏิรูปที่ดินจังหวัดใครเป็นอยู่ให้ตั้งกรรมการสอบหนึ่งห้าเจ็ด อย่างเงี้ย ฮะ เออเออฮะ คือเวลาเนี้ย รัฐบาลไหนมาใหม่เนี่ย
จะมาร้องเรียนปัญหาเดิมๆนั่นแหละ ว่าคนที่ถูกดำเนินคดีเป็นชาวบ้านเนี่ย
โน้นอย่างนี้แล้วมันก็อีนุงตุงนังมาทุกรัฐบาล
ถามคุณดำรงเป็นคำถามสุดท้าย
ชีวิตเราเนี่ยจะได้เห็นไหมว่าเรื่องที่ดินเนี่ยมันเรียบร้อยแล้ว
ไม่มีเรื่องแบบนี้ไม่อีนุงตุงนังกันอยู่แบบนี้จะได้เห็นไหม ไม่มีทาง
ไม่มีทางเหรอ ไม่มีทางสงบลงได้
ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ให้แก้ตายกฎหมายก็จะเป็นอยู่อย่างนี้
มันอิทธิพลมั่งปัญหามั่งอะไรมั่ง ชาวบ้านยากจนเนี่ยมันไม่มีปัญหาหรอก ก็ อืม อืม
ผมบอกทั่วประเทศวันนี้ป่าสงวนแห่งชาติทั่วประเทศที่คนยากคนจนไปบุกลุกก็ให้เช่าสิ
เขาเช่าไร่ละสิบบาท แล้วก็ปลูกไม้ป่าไปรายได้ต้นไม้เหนือรายได้พืชทั้งหมด อืม
ไม่ต้องปลูกข้าวโพดกะหล่ำปีให้ค่าโลกร้อนเข้าไปไล่ต่อไล่ราคาดีจะตายไปทำไมเขาปลูกล่ะ
อืมอืมอืม ป่ากี่เปอร์เซ็นต์ของประเทศล่ะเอาต้นน้ำลำธารก่อนก็ได้
ไม่ต้องไปปลูกกะหล่ำปีไม่ต้องไปฉีดยาฆ่าย่าไม่ต้องเผาป่า
ฆ่าโลกร้อนแล้ว เลี้ยงคุณไปตลอดชีวิตคุณรัฐบาลต้องการป่ากี่เปอร์เซ็นต์ล่ะไม่มีวิธีอื่นดีเท่ากับนี้แล้ว อืม อ่าเอาละเอาเป็นว่า เรื่อง

ขอบคุณขอบคุณนะคุณดำรงครับ

เรื่อง เรื่องใหญ่เลยครับ
เรื่อง คนบุกลุกป่าป่าบุกลุกคน

เราตายก็ก็ยังแก้ไม่ได้

วันนี้ตอบคำถามของคนที่
เขาบอกว่าเป็นคนรักผืนป่า